กันบ้างดีกว่าหลังจากที่มันออกมาเรียบร้อยเป็นกฎหมายแล้ว
อีกสี่เดือนจะปรับนะถ้าเกิดเด็กอายุต่ำกว่าหกขวบ
ไม่มีคาซีสไม่ได้นั่งคาซีสปรับ สองพัน
ทีมข่าวของเราไปสำรวจตรวจสอบค่ะ
เอาไปที่โคราชนี่ไปคุยกับพ่อแม่ผู้ปกครองนะ
เขาก็บอกเหมือนกันบอกว่าโอ้โหเศรษฐกิจมันไม่ดี

ไม่งั้นเดี๋ยวโดนปรับ สองพัน แล้วคาร์ซีทตัวนึงเนี่ย สามพัน กว่าบาท

ทั้งลูกทั้งหลานโอ้ไม่รู้จะนั่งกันยังไง
ใช่ค่ะนี่นอกจากที่โคราชแล้วนะคุณผู้ชม

ปลาจีนคุณแม่ลูกสามเขาบอกบ่นมากเลย
ปกติเนี่ยครอบครัวเราไปด้วยรถกระบะนะ
แล้วคิดดูสิพอให้มีคาซีส
ลูกแม่น่ะอายุยังไม่ถึงสองขวบสองคน
แปลว่าต้องซื้อคาซิสสองอัน
แล้วพอซื้อมาบนรถกระบะมันจะติดตรงไหนได้บ้างล่ะเฮ้อ

ใช่เออแล้วนี่ในห้างเขาก็ขายกันแล้วนะ
ใช่ค่ะคือจริงในห้างคือเขามีขายอยู่แล้ว
แต่ประเด็นปัญหาตอนนี้พอเขาออกเป็นกฎหมายมา

ในเพจดังเนี่ยเลี้ยงลูกอย่างมีความสุข
บอกว่าโอ้โหตอนนี้ราคามันดีดขึ้นไปเยอะเลย

คาซีสฉวยโอกาสขึ้นราคาหนักมากเศร้าใจ
เจ้าของเพจนี่นะคะมีลูกสองคนหกขวบกับแปดขวบนะ
ทีนี้พอไปซื้อคาซีสให้ลูกเนี่ยนะปรากฏว่า
ที่เคยซื้อรุ่นเดียวกันให้ลูกคนโตนะ

ไปดูเมื่อสองวันก่อนหกพันสาม
แล้วพอมาวันนี้ผ่านไปสามวันเนี่ยเอ้า แปดพันเก้า

เขาก็เลยถามไงว่าเอ๊ะทีนี้ภาครัฐจะช่วย
จะเยียวยาอะไรได้บ้างไหมจะลดราคาไหม
จะมีแคมเปญอันเก่าแลกอันใหม่ไหม

มูลนิธิกระจกเงาเนี่ยโพสต์ข้อความนะ
บอกว่าใครที่ต้องการคาซีสเป็นคาซีสมือสอง
ราคาถูกที่ร้านนี้เลยค่ะ
นี่เขาเอาคาซีสที่คนบริจาคมาจัดจำหน่าย
ราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงห้าร้อย บาท
เป็นคาซีสแบบนี้เลยไปเลือกซื้อกันได้
ส่วนใครที่มีคาซิสเก่าไม่ได้ใช้งานแล้ว

ก็ส่งไปที่มูลนิธิกระจกเงาได้เหมือนกัน

ถามว่าทางหน่วยงานช่วยเหลืออะไรบ้างไหม
ล่าสุดทางกระทรวงพาณิชย์เอง
เขาก็บอกว่ามีเป็นการช่วยเหลือนะ
ช่วยประชาชนซึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะ

จะเอาคาซิสมาขายในราคาประหยัด
รวมถึงนะทางรองอธิบดีกรมการค้าภายในบอกด้วย
เป็นสินค้าต้องติดตามดูแลประจำเดือนพฤษภาคม

ใช่ถ้าเกิดใครขึ้นราคามีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี
ปรับไม่เกินแสนสี่หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
ถ้าใครเห็นว่าคาซีสขายโก่งราคาขายแพงขึ้นเนี่ย
โทรแจ้งได้เลยนะคะหนึ่งห้าหกเก้าที่กรมการค้าภายในนะคะ
แต่ว่าตอนนี้มีคาซีสแบบแบนนะคุณ
แบนบางที่ขายสองร้อยกว่าบาท

หลายคนก็สนใจนะถ้าเป็นเรื่องราคาแต่กลัวเรื่องของคุณภาพ

มันไม่ได้ป้องกันเพราะมันไม่ได้มีเป็นเหมือนกับเป็นโครง
มันเป็นแค่แบบแบนเหมือนกับเบาะรองนั่งอะค่ะ
บางคนบอกว่าเอามาแปะเพื่อหลอกตาตำรวจ

เราต้องดูนะเรื่องของคุณภาพด้วยสำคัญเหมือนกัน